คุณผู้ชมค่ะหลายคนตามความคืบหน้ากรณี กราดยิงชิงทองที่ลพบุรีกันอยู่อาครับ
แล้วทีนี้คุณสืบสกุลพอคนสนใจข่าวมันออกมาเยอะจริง
ยิ่งในโลกโซเชียลมีเดียเดี๋ยวมีข้อความมาแล้วแหละ
คนก็แชร์กันต่อว่ามีการออกไม้จับแล้วจับตัวคนร้ายได้แล้วบ้าง
ทหารควบคุมตัวมาส่งบ้างอะไรอย่างนี้นะฮะ
เรื่องพวกนี้ทั้งหมดเนี่ยจริงต้องรอยืนยันจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ
ต้องรอฟังจากรองผบตรจะต้องรอฟังจากผู้การจังหวัด

ทีนี้กระแสข่าวที่ออกมาบอกว่าออกหมายจับทหาร
ล่าสุดค่ะทางด้านรองพบตร.
คือเมื่อเช้าเขามีการไปตรวจค้น สิบ กว่าจุดในพื้นที่จังหวัดลพบุรี

ท่านยืนยันว่ายังไม่มีการออกหมายจับนะคะ

เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นคดีที่สะเทือนขวัญแล้วก็

เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะได้ตัวคนร้ายมาเนี่ย
พยานหลักฐานเราต้องพร้อม
ที่จะสามารถนำคนร้าย ขึ้นฟ้องศาลได้

อย่างท่านรู้ไหมว่าคนร้ายเนี่ย

ที่ที่รายงานว่าเออจะออกหมายจับยังครับยังครับ

นี่นะครับก็คือพลตำรวจเอกชัยวัดเกรดวรชัยรองผู้บัญชาการ
ตำรวจแห่งชาติอีกท่านหนึ่งเมื่อวานลงพื้นที่ติดตาม
แล้วก็ประชุมความคืบหน้าเกี่ยวกับคดีในช่วงบ่าย
แล้วก็ช่วงเย็นก็ออกมาให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชน
ไม่ให้ข้อมูลอะไรมากนักนะครับแต่ก็ยืนยันอย่างที่คุณอริยาบอก
ไม่ได้ออกหมายจับใครเลยนะครับแต่ที่ไม่ได้ให้ข้อมูลมากนัก
เพราะเดี๋ยวเจ้าโจรมันก็รู้เอาข้อมูลไปใช้ประโยชน์
ใช่ค่ะเพราะว่าท่านก็บอกด้วยว่าอยากให้มามอบตัว
แต่ถ้าเกิดไม่มานะเดี๋ยวผมไปตามหาเอง
ใช่เพราะคนแบบนี้อยู่ในสังคมไม่ได้ท่านบอกแบบนี้นะครับ
อันนี้ก็เป็นท่านรองพบตรอีกท่านหนึ่ง
คือตอนนี้เดี๋ยวหลายคนจะสับสนว่าเอ๊ะตกลงแล้วนะฮะ
ใครเป็นหัวหน้าชุดในการดำเนินคดีนี้
สำหรับในส่วนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ต้องบอกว่าพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นหัวหน้าชุด
ส่วนท่านรองคนอื่นอย่างพลตำรวจเอกชัยวัดเกรดวรชัย
ท่านก็จะวนเวียนสับเปลี่ยนหมุนเวียนไปดู
ไปติดตามความคืบหน้าคดีตามคำสั่งของพบตร.
แล้วก็รองอีกท่านหนึ่งก็จะลงพื้นที่เหมือนกันเมื่อเช้า

ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นได้ฟังเสียงสัมภาษณ์ไปแล้ว
รองพบตรท่านยืนยันแล้วนะคะว่ายังไม่มีการออกไหมจับผู้ต้องสงสัย
ยังไม่ได้มีการเรียกใครมาสอบปากคำ
แต่ชุดทำงานเองพยายามทุกวิถีทางค่ะ
จะได้ติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้
รวมถึงมีการกำชับทุกฝ่ายด้วยนะคะ ครับ
บอกว่าอยากให้ให้เวลากับเจ้าหน้าที่ทำงาน

เพราะว่าเจ้าหน้าที่ก็เข้าใจความรู้สึกของสังคม
คดีนี้มีผู้สูญเสียถึงสามศพ
เป็นคดีอุกชะกันเป็นคดีสะเทือนขวัญ
ทุกคนอยากให้จับคนร้ายให้ได้หมดแหละ
แต่การทำงานจะต้องรัดกลุ่ม
ตามจับใครก็ต้องจับให้ได้ถูกตัว
เพื่อนำมาสู่กระบวนการชั้นศาล

ดังนั้นจึงต้องใช้เวลาในการรวบรวมพยานหลักฐานต่าง

นักข่าวเองน่ะพยายามหาข่าวมาให้คุณผู้ชมค่ะ
สอบถามรายละเอียดบางทีคำถามเดิม
ถามท่านซ้ำไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบ
แต่ที่ท่านบอกว่าที่ไม่อยากเปิดเผย
ไม่อยากเล่ารายละเอียดว่าตอนนี้

ลงรายละเอียดลึกเพราะว่าอะไร

เขาก็จับตาดูการทำงานของตำรวจจะได้
เขาจะได้รู้ไงว่าเขาต้องหลบหนีไปทางไหน
ดังนั้นตำรวจก็เลยไม่อยากเปิดเผยรายละเอียด
ไม่อยากเปิดเผยขั้นตอนการทำงานมากนัก
เรื่องนี้รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยืนยันนะ

หนีได้ก็หนีไปเดี๋ยวผมจะตามหา

ส่วนเรื่องของกลุ่มผู้ต้องสงสัย
ที่มีข้อมูลออกมาตอนแรกใช่ไหมบอกว่า

เรื่องนี้นะคะรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยืนยัน
ว่าตอนนี้ยังไม่มีการตัดกลุ่มบุคคลใดทิ้งเลย
เพราะว่ามันมีความเป็นไปได้ทุกคนทุกกลุ่ม
แล้วก็เลยต้องเอากลุ่มคนต่างมาตรวจสอบทั้งหมด
แล้วก็ต้องพิสูจน์ทราบตามสถานที่ต่างๆที่คาดว่าคนร้ายเนี่ยจะไปก่อเหตุด้วย
คือท่านก็มีการรายงานรายงานไปถึงนายกรัฐมนตรี
ใช่นะครับแต่ตอนนี้นะฮะการจับผู้ร้ายก็ตีวงแคบเข้ามาเรื่อยนะครับ
เพราะว่าทางตำรวจก็สืบจากหลายด้านหลายส่วน
ในการค้นหาเป้าหมาย สิบ จุด
เพื่อหาหลักฐานในการเชื่อมโยงคนร้าย

เจ้าหน้าที่ไม่อนุญาตให้สื่อมวลชน
ตามไปบันทึกภาพในปฏิบัติการเมื่อเช้านี้
แต่ด้านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลบบุรีผู้การ ผู้การจังหวัดเนี่ยนะได้ออกมาแถลงตอนเก้าโมงเช้าเหมือนปกติแล้วครับ
ดังนั้นติดตามความคืบหน้าในคดีนี้ได้นะฮะจากคุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
รายงานมาจากสพเมืองลบบุรีครับเชิญครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้ตำรวจบุกเข้าไปตรวจค้นพื้นที่เป้าหมายรวมทั้งหมด สิบสี่ จุดทั่วเมืองลพบุรีนะครับ
ซึ่งจุดที่ตำรวจไปตรวจค้นนั้นเพื่อต้องการหาเบาะแสข้อมูลของคนร้าย
โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ครอบครองปืนรุ่นเดียวกับคนร้ายครับ
และหน่วยคอมมันโดของกองปราบราม
นำทีมสืบสวนของนครบานเข้าไปตรวจค้นพื้นที่สิบสี่จุด
ทั่วเมืองลบบุรีและสละบุรี
อาทิบ้านพักอาศัยสนามยิงปืน

ที่คาดว่ามีพยานหลักฐานที่ตำรวจต้องการ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดลบบุรี

อนุมัติหมายค้นออกมาชุดสืบสวนจึงนำกำลัง

ซึ่งบางจุดก็ไม่ใช่บุคคลต้องสงสัย

ยังคงอยู่ระหว่างการตรวจค้นอยู่
ฟังเสียงผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดลบบุรีครับ
กระจายไปครับเป็นในพื้นที่ของจังหวัดลบบุรีครับ
ก็เป็นการ เป็นการไปตรวจ

ขอหมายไปเพื่อค้นหาพยานหลักฐานนะครับ
ตลอดจนตรวจสอบตรวจสอบพยานหลักฐานต่าง

แล้วก็บางสิ่งบางอย่างถ้าจำเป็นต้องส่งตรวจพิสูจน

มีสิบกว่าจุดครับมีสิบกว่าจุด

ทั้งหมดเกี่ยวข้องกับเรื่องของคนร้ายหรือว่าเรื่องของอาวุธหรือว่าอะไรนะครับ อ่า

เราได้ดำเนินการพอสมควรเราก็ตรวจสอบ เป็นการหาพยานหลักฐานนะฮะ
หาพยานหลักฐานตลอดจนตรวจสอบนำพยานหลักฐานมาตรวจสอบเพื่อ เพื่อ วิเคราะห์เหตุเหตุต่างๆนะครับ
ชุดที่ไปเมื่อเช้าเริ่มทยอยกลับเข้ามานะฮะเดี๋ยวเรา เดี๋ยวหลังจากเนี้ยเดี๋ยวพอมาแล้ว
เดี๋ยวเราก็ต้องประชุมแล้วก็วิเคราะห์พยานหลักฐานต่างๆที่แต่ละชุดได้มานะครับว่าเป็นไงบ้างนะครับ
ค่ายทหารทุกค่ายหน่วยทหารทุกหน่วย พร้อมจะให้ความร่วมมือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยืนยันได้เลยครับ
ทั้งสามกลุ่มนั้นทั้งลูกหลานผู้มีอิทธิพลเอ่ยคนในเครื่องแบบเอ่ยและพลเรือนเอ่ย

ทางผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดลบบุรียืนยันนะคะว่า
ยังไม่มีการตัดกลุ่มบุคคลใดออกไปทั้งสิ้น
เพราะตำรวจนั้นยังคงต้องหาพยานหลักฐานต่างอยู่
และต้องทำอย่างละเอียดรอบครอบ
ส่วนคนร้ายจะยังคงอยู่ในพื้นที่หรือไม่นั้น
ทางตำรวจบอกว่ายังไม่สามารถตอบได้
ผมได้รับข้อมูลจากชุดสืบสวนบอกนะครับว่า
การเข้าไปตรวจค้นวันนี้เป้าหมายหลักคือ
บ้านพักตามทะเบียนราชของกลุ่มคนที่ลงทะเบียนปืนขนาดเก้ามม.
ซึ่งในจังหวัดลบบุรีนั้นมีผู้ครอบครองปืนชนิดนี้ทั้งหมดกว่า สองร้อยหกสิบเจ็ด คน
แต่ถ้าเทียบกับขนาดลำกล้องที่คนร้ายใช้ซึ่งมีขนาด สี่จุดสาม หรือ ห้า นิ้ว
จะมีเป้าหมายที่ต้องการเพียงสิบสามคนเท่านั้น
สามารถคัดกรองผู้ต้องสงสัยได้เหลือเพียงสามคน
ซึ่งมีลักษณะใกล้เคียงกับคนร้ายลายนี้ด้วย
โดยหลังจากนี้หลังการเข้าตรวจค้นตำรวจจะนำปืนไปตรวจสอบ
ว่าใครเป็นเจ้าของที่ครอบครองปืนที่แท้จริงอีกครั้งครับ
คุณผู้ชมครับช่วงบ่ายเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาของวัน
นี้พลตำรวจเอกจากทิพย์ชายจินดาผู้ประชาการตำรวจแห่งชาติ
จะบินด่วนโดยเฮลิคอปเตอร์มาลงที่จังหวัดลบบุรีนะครับ
เพื่อร่วมประชุมกับชุดสืบสวนที่เข้าไปตรวจค้นตั้งแต่ช่วงเช้าของวันนี้ครับ
ทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากสถานีตำรวจภูธรเมืองลบบุรีครับ
ขอบคุณนะครับก็ถือว่าเป็นการสืบค้นจากปืน
ก็ถือว่าจำกัดวงลงมาแคบเรื่อยนะครับ
เขาบอกว่าข้อมูลในการตรวจค้นตลอดช่วงเช้าที่ผ่านมา
จนถึงกลางวันแบบนี้จะเอาไปสรุปกันในช่วงบ่าย
พบตรได้ทราบความคืบหน้าอาจจะมีขึ้นในช่วงบ่ายนะครับค่ะ
แล้วก็บอกว่าจาก สิบสี่ จุดที่มีการตรวจค้น
มีการตรวจค้นโรงกลึงแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรสาคร
ซึ่งเป็นโรงกลึงที่ผลิตท่อเก็บเสียง
หรือว่าตัวกระบอกปืนที่เก็บเสียงจำนวน ยี่สิบ อัน
โดยมีชิ้นหนึ่งนะครับได้มีการส่งกลับมาที่อำเภอชัยบาดานจังหวัดลบบุรี
ตอนนี้ตำรวจกำลังตรวจสอบนะครับว่าใครในจังหวัดลบบุรี
ที่เป็นผู้สั่งท่อเก็บเสียงมาจากสมุทรสาครมาชิ้นหนึ่งเนี่ย
จะเป็นผู้ร้ายหรือเปล่า
เพราะว่าอาจจะเป็นท่อที่คนร้ายใช้ในวันก่อเหตุก็ได้
ท่อเก็บเสียงหรือกระบอกเก็บเสียงผลิตในบ้านเราได้นะ
ใช่ค่ะอันนี้ก็เป็นความคืบหน้าเรื่องเกี่ยวกับกระบอกเก็บเสียงเพิ่มเติมด้วยนะคะ

เพื่อที่จะมาร่วมให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่เพิ่มเติม

ว่าตำรวจทำงานกับหลายหน่วยงานแล้วมันเกิดความขัดแย้งภายใน
เรื่องนี้ท่าน ผู้การจังหวัด
ใช่ค่ะผู้การจังหวัดนะคะพลตำรวจตรีณัฐพลก็ออกมาบอกว่า
เราไม่มีการขัดแย้งกับหน่วยงานไหนเลย
มีการประสานกำลังกันทุกฝ่ายด้วยนะคะ
รวมถึงการทำงานกับทหารด้วยนะครับ